คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของแก่นนำของกลุ่มคณะรัศดรหกสามนะคะ
ที่ก่อนหน้านี้ถูกออกหมายจับถูกควบคุมตัวถูกดำเนินคดี
แล้วก็นำตัวเข้าเรือนจำเมื่อวานนี้เราให้คุณผู้ชมได้ดูภาพสำหรับสิบเก้าแกนนำ
ที่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวแล้วก็เดินทางออกมาจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพหานคร
เมื่อวานนี้ก็มีคำสั่งออกมาจากศาลเช่นเดียวกันว่าให้มีการปล่อยตัวชั่วคราวอีกสามแกนนำ
ก็คือในส่วนของรุ้งเพนกวินและนัชนน
คนนี้อยู่ที่เรือนจำธนบุรีคนละพื้นที่กันนะคะ
ทีนี้ค่ะเมื่อวานนี้ศาลได้อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว
แต่ว่ายังไม่ได้มีการปล่อยตัวออกมาเพราะว่ายังไม่ได้มีการยื่นหลักทรัพย์เพื่อที่จะปล่อยตัว
วันนี้ ยื่นหลักทรัพย์เรียบร้อยแล้วก็มีการจะปล่อยตัวออกมาเนี่ยนะคะ
แต่ปรากฏว่าเพนกวินกับรุ้งเนี่ยค่ะสองคนนี้
เขามีหมายถูกดำเนินคดีในคดีอื่นข้อหาอื่นเป็นข้อหาเก่าอีกนะคะ
ดังนั้นก็ไม่ได้ออกมาจากเรือนจำก็ต้องกลับเข้าไปถูกอายัดตัวเอาไว้ค่ะ
เมื่อช่วงบ่ายสองโมงครึ่งนะคะเรือนจำธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
นายพระฤทธิวารักษ์หรือเพนกวินนางสาวปนัสยาสิทธิจิระวัฒนกุลหรือรุ้ง
ถูกเจ้าหน้าที่นำตัวขึ้นรถคุมขังของสนชนะสงคราม
เพื่อนำตัวไปกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่งที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะคะ
ระหว่างที่รถเคลื่อนออกจากเรือนจำเพนกวินก็ได้ชูสามนิ้ว
ทักทายกับสื่อที่รอทำข่าวอยู่ที่หน้าเรือนจำนะคะ หลังจากนั้นค่ะ
เจ้าหน้าที่เรือนจำปล่อยตัวนายนัชนนไพโรธ เดินชูสามนิ้วออกมาจากประตูเรือนจำ
เจ้าตัวคือเดินเท้าเปล่าใส่เสื้อยืดกางเกงบ็อกเซอร์
คือชุดเดียวกันกับวันที่ถูกจับอะค่ะถูกจับเมื่อสิบห้าตุลาคมนะคะ
พอเดินออกมาเนี่ยนะคะก็เปิดใจกับสื่อมวลชน
บอกว่าตัวเองถูกตำรวจจับโดยไม่ได้ให้โอกาสเตรียมตัวอะไรเลย
แม้กระทั่งขาเทียมก็ไม่ได้นำมาด้วย
โดยมองว่าการดำเนินคดีกับแกนนำหรือผู้ชุมนุม

สะท้อนให้เห็นถึงการใช้อำนาจที่ไม่เป็นธรรมของรัฐ
ทั้งทั้งที่การชุมนุมถือเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชน

จะเป็นตัวแทนของแก่นำทุกคนที่ยังคงถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำ

เพราะว่าไม่ได้ขัดกับเงื่อนไขในการปล่อยตัวของศาล
นายนัชนนบอกว่าอยู่ในเรือนจำหกวันนะคะ
ก็ไม่มีอะไรที่เป็นอันตราย

ผู้คุมขังในเรือนจำก็
มีคนที่ดูแลคนที่ถูกคุมขังในเรือนจำ
อีกหลายคนที่ถูกดำเนินคดีด้วยนะคะ
ก็บรรยากาศภายในเรือนจำเลยเหมือนกับว่า
ไปพบปะไปอยู่กับรุ่นพี่รุ่นน้องที่มีอุดมการเดียวกันนะคะ
ระหว่างคุมขังเนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่แยกนะคะ

ส่วนรุ้งเป็นผู้หญิงก็แน่นอนก็แยกกัน
แต่ว่าเวลามีทนายความมาเยี่ยมก็ได้มีโอกาสพูดคุยกันบ้าง
ทุกคนยืนยันว่าจะสารต่อเจตนารมณ์สำหรับสามข้อเรียกร้องนะคะ
เพื่อให้ประเทศไทยก้าวเข้าสู่การมีประชาธิปไตยอย่างแท้จริง
ตอนผมถูกจับกลุ่มเนี่ยผมก็ถูกจับชุดนี้เลยนะครับผม

นัดโดนแยกกับเพนกวินครับเพราะเป็นคู่เพราะเป็นคู่คดีกันครับ
เขาไม่อนุญาตให้คู่คดีอยู่ร่วมกันครับ
พอเราจะเจอทนายเนี่ยเราก็ลงมาพร้อมกันสามคน
ก็มีโอกาสได้เจอหน้ากันบ้างครับเล็กน้อย
ลุงกับเพนกวินเองก็ก็พูดคุยกับผมว่า
เขาเข้าใจครับว่าสิ่งที่เขาโดนเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่
ไม่ใช่สิ่งที่แปลกนะครับ
หากเราสู้กับทรราช ย่อมเป็นเรื่องธรรมดานะครับ
ที่เราจะต้องถูกทรราชบังคับใช้กฎหมายในทางนี้นะครับผม
เราไม่ได้ไม่เสียกำลังใจเลยครับ
แต่เรารู้สึกว่านี่คือส่วนหนึ่งของการต่อสู้
และเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่แสดงให้เห็นว่า
รัฐใช้กฎหมายที่ไม่เป็นธรรม
กับ นักเคลื่อนไหวทางการเมือง
หรือผู้คนอื่นที่แสดงความคิดเห็นทางการเมือง
ไปแน่นอนครับผมทิ้งเพื่อนผมไม่ได้
ผมทิ้งสหายผมไม่ได้ที่สำคัญผมทิ้งมวลชน
ที่คาดหวังกับ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่ได้ครับ
ทีนี้ค่ะกรณีที่จะมีการเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัน
เพื่อหาทางออกให้กับประเทศไทย
ตัวนายนัชนนก็บอกว่าก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะ
แสดงให้เห็นถึงชัยชนะของมวลชน
คือใกล้จะสำเร็จแล้วแต่ยืนยันว่าทางเดียวที่จะคลี่คลายก็คือ
ต้องทำตามข้อเรียกร้องทั้งสามข้อของกลุ่มผู้ชุมนุมไม่ใช่ข้อใดข้อหนึ่งนะคะ
ครับ คุณผู้ชมคะขณะที่นายนรเศรษฐ์ นาหนองตูมทนายความศูนย์
นายความเพื่อสิทธิมนุษยชนก็เปิดเผยหลังเข้าเยี่ยมสามแกนนำ
นะคะก็คือทั้งรุ้งทั้งเพนกวินทั้งนายนัชนนนะคะ
ก็บอกว่าได้มีการยื่นขอประกันตัวสารให้ปล่อยตัวชั่วคราว
มีการใช้ตำแหน่งอาจารย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สามคนเป็นหลักประกันในการขอปล่อยตัวค่ะ
แต่ติดอยู่สองคนค่ะคือเพนกวินกับรุ้งเนี่ยค่ะ
พระฤทธิวารักษ์หรือเพนกวินนางสาวปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลหรือรุ้ง
มีหมายจับคดีอื่นนะคะทำให้ตำรวจสนชนะสงครามยื่นเรื่องอายัดตัว
ก็จะต้องนำตัวไปดำเนินคดีข้อหาตามมาตราหนึ่งหนึ่งหกยุโยงปลุกปั่น
จากการที่ไปชุมนุมที่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์และสนามหลวงเมื่อ สิบเก้า และ ยี่สิบ กันยายน
ทั้งสองคนก็เลยถูกควบคุมตัวไปที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่งต่อนะคะ
ครับและถ้าหากตำรวจคัดค้านการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวน
ก็จะต้องถูกส่งตัวไปฝักขังที่สารอาญาอีกรอบหนึ่งอืมนี่ค่ะ
ดังนั้นที่ได้ออกมาก็คือมีนายนัชนนรุ้งกับเพนกวิน
มีหมายจับคดีอื่นมีคดีการชุมนุมที่พระนครศรียุธยาด้วยนะคะ
เพนกวินเนี่ยวันนี้พนักงานสอบสวนสพเมืองร้อยเอ็ด
ก็แจ้งข้อกล่าวหาตามมาตรา หนึ่งหนึ่ง
จากการปราศัยในการชุมนุมที่ลานหน้าบึงพลานชัย
จังหวัดร้อยเอ็ดเมื่อสามกันยายนด้วยนะคะ
กวินให้การปฏิเสธไม่ลงชื่อในบันทึก
แจ้งข้อหาคำให้การ
ก็ทำให้ไม่ต้องอายัดตัวไปดำเนินคดีที่ร้อย
ทนายความเลยตั้งข้อสังเกตแบบนี้ค่ะ
ดำเนินคดีกับแกนนำเนี่ยไม่เป็นธรรมหรือเปล่า
เพราะตำรวจสามารถเข้ามาแจ้งข้อกล่าวหาทั้งหมด
หมายจับที่มีในเรือนจำได้เลย
ไม่จำเป็นต้องนำตัวกลับไปที่ตชดภาค๑

เนื่องจากว่าผู้ต้องหากลายเป็นว่าเสียโอกาสทางการศึกษา

ทนายความบอกว่ายืนยันว่าทุกคนยังมีกำลังใจดีนะคะ

การอายัดต่อแบบนี้ก็เกิดการตั้งคำถามว่า
แบบนี้นะครับฝ่ายรัฐเองนะครับมีเจตนาหรือมีเป้าประสงค์อย่างไร
เพราะว่าถ้าจับปล่อยตัว
สารท่านสั่งปล่อยตัวในคดีนี้แล้ว

พอปล่อยศาลท่านสั่งปล่อยอีกก็จะมาดำเนินคดีอีก
แบบนี้นะครับมันก็สร้างภาระแก่ตัวผู้ต้องหา
ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเลือกนะครับในการดำเนินคดี
ถ้าวันนี้มีการนำตัวไปควบคุมอีกนะครับผมก็ได้ประสานกับทางผู้ต้องหาว่า
หลังจากนี้เราจะทำหนังสือไปยื่นนะครับต่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติว่า
ถ้าผู้ต้องหาเหล่านี้มีหมายจับที่ไหนอีก
ก็ขอให้มาแจ้งความดำเนินคดีได้เลยถ้าเขาถูกขังอยู่
จะได้ไม่เป็นภาระกับเขาในการเรียนการศึกษา
เพราะว่าการจับเขาสารสั่งปล่อยแล้วก็จับเขาไปขังอีกเนี่ย